คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

ที่จังหวัดตากมีพ่อเท่าวัยเจ็ดสิบสองปี
ขี่จักรยานยนต์กลับจากการต่อพรบที่ขนส่งจังหวัด
ระหว่างทางถูกรถพ่วงสิบแปดล้อเฉียวชนจนล้มลง
แล้วก็เหยียบซ้ำจนเสียชีวิตคาที่
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
จุดเกิดเหตุอยู่สามแยกไฟแดงหน้าป้อมตำรวจบ้านหนองบัวช่วงหลักกิโลเมตรที่สิบเอ็ดซึ่งเป็นทางลงเขาพบรถพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกสินค้ามาเต็มคันจอดอยู่กลางถนนหน้ารถมีร่องรอยถูกชนและมีรอยเบรกเป็นทางยาวกลางถนนล้อหน้าด้านซ้ายทับรถจักรยานยนต์จนพังยับเยินข้างๆรถจักรยานยนต์
พบนายลิขิตสุวรรณสิทธิ์อายุเจ็ดสิบสองปี
คนขับขี่ได้ระบาดเจ็บขาหักหลายท่อน

แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา

ก่อนจะลากไปไกลกว่า สามสิบ เมตร
ซึ่งสามแยกไฟแดงจุดเกิดเหตุเป็นทางลงเขา

และขอให้ตำรวจประจำป้อมยามตรงสามแยก
จะปรับผู้ฝ่าฝืนจราจรอย่างจริงจัง

มอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
เกิดเหตุอยู่หน้าตลาดสดเทศบาลแวงน่างซึ่งเป็นถนนสี่เลนไม่มีเกาะกลางถนน
ปติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้หน้ารถกระบะพังยับเยินจอดขวางอยู่กลางถนน
นายชัยพิพัฒน์ภารพันธ์อายุห้าสิบแปดปี

กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
พบว่ากระดูกซี่โครงหักเข้าบิดผิดรูป
ห่างออกไปพบรถบรรทุกหกล้อชนกับเสาไฟฟ้าข้างทางจนหัก
หน้ารถพังยับเยินคนขับได้ระบาดเจ็บที่ขาเล็กน้อย

พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถกระบะหักหลบรถจักรยานยนต์
พุ่งชนประสานงากับรถบรรทุกหกล้อที่วิ่งสวนมาอย่างจัง
ก่อนที่รถบรรทุกจะเสียหลักไปชนกับเสาไฟฟ้าข้างทาง
ตำรวจสพพิมายและกู้ภัยเข้าช่วยเหลือนายนรงแช่มพุษาอายุ สี่สิบห้า ปี
ที่ได้รับบาดเจ็บหลังขี่รถบิ๊กไบท์เสียหลักหลุดโค้งตกข้างทาง
บนถนนสายบ้านกระเบื้องน้อยตำบลกระเบื้องใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา
ตรวจสอบพบว่าแขนขวามีบาดแผลชะกันจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนรถบิ๊กไบท์ของผู้บาดเจ็บพุ่งชนกับเสารั้วลวดหนามหักสองต้น

ผู้บาดเจ็บบอกว่าเพิ่งกลับจากไปซื้อปลาที่ตลาดพิมายและกำลังจะขี่รถกลับบ้านด้วยความเร็ว
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง รถเสียหลักแหกโค้งชนกับรั้วลวดหนามจนได้รับบาดเจ็บ
นี่เป็นวินาทีชีวิตของคนขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ถูกสิบล้อชนจนล้มลง
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ล้มกลิ้งไปตามถนนแล้วรีบกระโดดเข้าข้างทางทันทีเอาชีวิตรอดมาได้อย่างบุดหวิด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าวัดสะพานสี่ถนนสายปลวกแดงบ้านห้วยปราบตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
นายสุพรรณทองคำนุษย์อายุ สามสิบ ปี คนขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ปรากฏในคลิป มีแผลตามร่างกายเล็กน้อย
แม่ค้าที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเห็นรถจักรยานยนต์และรถสิบล้อมุ่งหน้าไปทางบ้านห้วยปราบ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุที่เป็นหลุมขนาดใหญ่อยู่กลางถนนทำให้รถจักรยานยนต์ที่ขี่อยู่ด้านหน้าเบรกกระทันหัน
เป็นจังหวะเดียวกับที่รถสิบล้อหักหลบหลุมและมองไม่เห็นรถจักรยานยนต์จึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น
หลบหลุมใช่ค่ะหลุมถนนค่ะ ดูดูถนน ใช่
ล้อเหยียบรถนะคะรถมอเตอร์ไซค์ มันก็
เลยเฉียวน้องเขาแหละ
ขึ้นขึ้นจากทะเบียนหลังไปหน้าเหยียบไปทั้งคันเลย
ล้อหลังคลึกคลึกคลึกอย่างนี้เลยอะ
แม้ว่าคนขับขี่รถจักรยานยนต์จะเอาชีวิตรอดมาได้
แต่เส้นทางนี้ก็เป็นหลุมเป็นบ่อรอการซ่อมแซม
ผู้ใช้รถใช้ถนนต้องเพิ่มความระมัดระวัง
รวมถึงหากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไข
ก็จะช่วยลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ